ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกาลสินนะคะที่มีชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตปริศนาอยู่ในนาข้าว
หลังจากที่มีเหตุทะเลาะวิวาสกับภรรยาเพราะว่าหึงหวงก่อนจะมีคนไปพบศพ
สภาพบาดมีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะด้วยซึ่งทางญาติก็เลยเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
เพราะดูร่องรอยแล้วคล้ายกับถูกลากศพมาทิ้งไว้กลางทุ่งนานะคะ
ติดตามประเด็นนี้ได้จากรายงานนี้กันค่ะ คดีนี้เกิดขึ้น สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ตำรวจสภ.กำมะลาไสยตรวจ
ชีวิตกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านลาดตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ภายในนาข้าวพบศพนายสมมาตรศรีชัยวันอายุสี่สิบเจ็ดปี
หงายเสียชีวิตมีบาดแผลบริเวณศีรษะและเหนือหูด้านซ้าย
แต่ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
นอกจากนี้ยังพบไฟฉายแบบคาดหัวตกอยู่
และรถจักรยานยนต์ถูกจอดทิ้งไว้บนถนน
ห่างจากจุดพบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบข้าวของต่างๆของผู้ตายอยู่บนเถียงนาโดยมีขวดน้ำอัดลมยาฆ่าหญ้ารองเท้าแตะและกองอาเจียนอยู่ด้านล่าง จากการสอบสวนนางอังคณาบัวคำภูภรรยาของผู้เสียชีวิตทราบว่า
อยู่กินกับนายสมมาตรสามีมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้ว

ที่ผ่านมามีปากเสียงกันบ่อยครั้งเพราะความหึงหวง

สามีจะขี่รถจักรยานยนต์หนีออกจากบ้าน
มานอนที่เถียงนาเมื่ออารมณ์ดีก็จะกลับเข้าบ้าน
เย็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมนางอังคณากับสามี
มีปากเสียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่บ้านพัก

ก่อนที่สามีจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
นอนที่เถียงนาห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ชาวบ้านพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
แต่ไม่เจอตัวก่อนจะพบนอนเสียชีวิตอยู่ในนาข้าว เราเป็นคนอารมณ์ร้อนนะแม่แต่ว่าบ่หัวซ่าย่างออกย่างหนีก็บ่คุยกันก็ไปนอนหน้าแค่นั้นทะเลาะกันก็ไปนอนหน้าสองมือคุยกันแล้วมีเวียกแล้วก็ถามถามก็เครียดก็เครียดกันไปตามปกติ
หลังเกิดเหตุภรรยาและลูกของผู้เสียชีวิต
อยากทำพิธีชาปนกิจตามประเพณี
เพราะสามีเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
แต่ถูกญาติของนายสมมาตรทักท้วง
และขอให้เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรอย่างละเอียด
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติจุดที่พบศพ
ต้นข้าวล้มคล้ายถูกลากศพมาทิ้งไว้
รวมถึงนายสมมาตรไม่มีโรคประจำตัว
และไม่มีท่าทีว่าจะฆ่าตัวตาย
ที่สำคัญเหตุใดภรรยาของผู้เสียชีวิต
จึงเร่งรีบเผาศพสามีตัวเอง
วันนี้ตำรวจสพกรรมลาศัยเรียกภรรยาผู้เสียชีวิต
และลูกทั้งสองคนรวมถึงญาติมาสอบปากคำอีกครั้ง

เคยขู่ฆ่าภรรยาและใช้มีดกรีดหน้าผากมาแล้ว

กระทั่งวันเกิดเหตุนายสมมาตรเข้าไปบอกลาแม่ยาย

และจอดรถอาเจียนอยู่ข้างทางในหมู่บ้าน
เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก

เกิดจากการฆาตกรรมฆ่าตัวตาย

ต้องรอผลการผ่าพิสูจนศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
แม้เจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าร่องรอยลื่นบนคันนา

น่าจะเป็นร่องรอยของนายสมมาตรเอง

จนกว่าคดีจะมีความชัดเจน ผมยังคิดว่าเป็นถือฆาตกรรมอยู่ครับ บ่มีครับ ส่วนการกินเหล้ามันก็กินธรรมดา เพิ่นมีโรคประจำตัวหยังบ่

ไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดบ้านเกิด